สามีก็กราบภรรยาหน่อยก็ได้นะฮะอยู่ที่บ้าน

เรื่องนี้เป็นประเด็นในโลกโซเชียลเลย
คนก็ทั้งชื่นชมทั้งวิพักษ์วิจารณ์กันสองฝั่งสองฝ่ายแหละ
กรณีที่คุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ

ง่ายคือเมียกราบผัวนะฮะ
เราจะมักจะได้ยินว่าผัวจะกราบเมีย

แต่คราวนี้ภาพนี้ค่ะเป็นเมียกราบผัวมีดอกไม้ทูบเทียน

แล้วคุณสามีเนี่ยก็แบบประคับประคองรูปศีรษะอย่างอ่อนโยนแหม

มีดอกไม้เย็นเช้าเย็นอย่างนี้เลย

นี่นี่เมียกลัวผัวหรือว่ายังไงบ้าง
หรือว่ามันเกิดจากอะไรทำไมถึงต้องเมียต้องกราบผัวแบบนี้
นะครับทำไมไม่ไปกราบพ่อแม่บ้าง
แล้วแต่เขาจะวิภาควิจารณ์กันไปนะคะ
คือเป็นเรื่องราวของคุณสุดารัฐมงคลกุล
ก็โพสต์ข้อความบอกว่าชีวิตหลังแต่งงาน
สิ่งที่ต้องทำทุกวันพระก็คือการเก็บดอกไม้ทูบเทียนกราบสามี
ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามที่สั่งสอนจากบรรพบุรุษ

ทุกอย่างทำด้วยใจรักแล้วก็ด้วยศรัทธา

นี่นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพภรรยาใช้น้ำล้างเท้าให้กับสามีด้วย
มีภาพของทั้งคู่ใช้เวลาช่วงวันหยุดทำบุญตามวัดต่างด้วยนะคะ

หลายคนก็ไปแสดงความดีงามบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี
แต่บางคนก็บอกว่าอันนี้สร้างภาพหรือเปล่า

แต่ทีมข่าวของเราก็อยากจะไปเจอคนทั้งคู่จริง
อยากไปสอบถามจากปากเลยตกลงรักกันยังไง
หรือว่าเมียกลัวผัวหรือว่ายังไงเมียต้องกราบผัวอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะก็ไปเจอกับบุคคลในภาพนะคะ
ก็คือนายดวงชัยมงคลกุลอายุสามสิบหกปี
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนใหญ่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ส่วนคุณผู้หญิงก็คือภรรยานะคะคือนางสุดารัฐมงคลกุลอายุสามสิบหกปี

ใช่เป็นข้าราชการครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหลุบเหลา
หลุบเหล่าค่ะอำเภอภูพาลจังหวัดสกลนครนะคะ
ทั้งคู่มีบ้านอยู่ในตัวตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยเพิ่งแต่งงานกันมาต้นปีนี้เองนะ
กุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่เลยเองค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่นั้นเริ่มคบกันตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อน
ตอนนั้นนะคะฝ่ายชายแอบรักฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงเนี่ยมีฐานะดีกว่าฝ่ายชายก็แหมรักน่ะ
ก็เลยสร้างตัวเองสร้างฐานะจนประสบความสำเร็จนะคะ
แล้วก็มีโอกาสคบหากันอย่างจริงจัง
แล้วก็จูงมือกันเข้าประตูวิวาเมื่อต้นปี
ฟังเสียงของสามีภรรยาคู่นี้กันหน่อย

ความรู้สึกรักกับภรรยาคนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนี้

ก็คือก็จะดูแลไปตลอดในตลอดทั้งชีวิตนะครับ ก็คือ
ก็คือคือมันมันตื้นตันใจครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่าคือความฝ่ายฝันตอนที่ผมเป็นเด็ก
ผมเห็นคนคนนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่าว่าชอบเขา
แล้ววันวันหนึ่งแต่ว่าวันนั้นฐานะผมรู้สึกต้อยต่ำกว่า
แล้วผมก็คือไม่กล้าที่จะไปมองดอกฟ้านะครับ
เพราะว่าพ่อเขาเป็นตำรวจส่วนตัวเองก็เป็นลูกชาวนา
ก็มันมันดูเหมือนมันมันห่างไกลกันเกินครับ
แต่ว่าวันนี้ก็คือผมก็พัฒนาทางด้านตัวเองขึ้นมา
เพื่อที่จะให้ให้คู่ควรกับคุณครูสุดารัตน์ก็ มัน

ครับก็คือว่าคือต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเนาะ
สมกับที่ว่าเราคือชอบเขามานานแล้วก็วันหนึ่งเขาก็ได้มาเป็นคู่ชีวิตเราใช่ไหม

แล้วน้องสุดารัตน์ล่ะครูจิ๋วเป็นยังไงบ้าง?

ที่สามีของเราปฏิบัติตัว เช่นทุกวันนี้
ประเด็นแรกอยากจะพูดถึงเลยที่ที่เราทำกับเขาอย่างนั้นนั่นคือ
กราบเขาทุกวันพระเนี่ย คือเรามีความชื่นชม เรามีความศรัทธาในตัวเขา
กว่าที่อย่างที่เขาบอกว่า แอบชอบเรามานานเนาะ สิบกว่าปี กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จ ครับ ครับ
จนทุกวันนี้เขาพัฒนาตัวเอง เป็นที่เราชื่นชมเนาะ
เป็นผอหนุ่มที่มาด้วยความสามารถของเขาเองนะคะ แล้วก็ เราได้รู้จักวิถีชีวิตของเขา
ตลอดระยะเวลาที่เราเห็นคือเขาเป็นคนที่น่ารักค่ะรักรักครอบครัวกระตันอยู่
แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อทุกคน นะคะ ครับ
เราก็เลยเกิดความรักความศรัทธาแล้วก็ อืมกราบเขาจากใจจริงๆ
ก็กราบด้วยใจจริงชื่นชมสามีที่สร้างตัวจนสำเร็จแบบนี้
แล้วก็ย้ำด้วยนะว่านี่ไม่ใช่การสร้างภาพ
แต่ว่าทำตามแบบอย่างของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ทำกันมานาน
ยึดหลักตามฮี่สิบสองคลองสิบสี่
คือจะเป็นหลักปฏิบัติที่ชาวอีสานยึดถือกัน
ฮีสิบสองก็มาจากจารีดทั้งสิบสองก็คือสิบสองเดือน
แต่ละเดือนจะมีการทำบุญใช่ค่ะส่วนคลองสิบสี่ก็เหมือนแนวทาง
เหมือนหลักปฏิบัติสิบสี่เรื่องเป็นประเพณีดีงามของชาวอีสานนะ
คือเขาบอกว่าเป็นหลักปฏิบัติตั้งแต่ชั้นพระมหากษัตริย์

ชั้นพระสงฆ์ชั้นครอบครัวชั้นคนในสังคมชั้นคนในชุมชน
สามารถที่จะนำฮีดสิบสี่เนี่ย
คลอง สิบสี่ จะได้อยู่กันแบบสงบร่มเย็น คลองสิบสี่ มาใช้ได้ ใช่
อย่างคลองสิบสี่มีอะไรบ้างคุณที่เราต้องถือครองเพื่อใช้ในการปฏิบัติตน
อย่างเช่น ฮีดเจ้าคองขุน ฮีดเท้าคองเพีย ฮีดไพร่คองนาย
ฮีดบ้านคองเมืองฮีดปู่คองย่าฮีดตาคองยาย
ฮีดพ่อคองแม่ฮีดไพ่คองเขยฮีดป้าคองลุงอะไรแบบนี้
เป็นวิถีปฏิบัติในการที่จะเหมือน
ร่วมกันจะต้องปฏิบัติอย่างไร เป็นคันลองที่
ปฏิบัติต่อกันมา อย่างนี้ฮีดคองอะไรฮะ
นี่ไพ่คองเขยไหมฮะ ไพ่คองเขย
เป็นฮีตเหมือนในครอบครัวอะไร หรือป้าครองลุงภรรยาเป็นป้า สามีเป็นลุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฮีตพ่อครองแม่
อะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนหนึ่งที่ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาจากโบร่ำโบราณนี้ฉัน

ภรรยาจะปฏิบัติต่อสามีแบบนี้ได้
ต้องมีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาละสามี

ส่วนสามีเองเนี่ยวันหนึ่งอาจจะไปนอกลู่นอกทางมา
ก็ต้องฉุกคิดได้บ้างแหละว่าภรรยากระทำกับเราแบบนี้เนี่ย

ก็ต้องปฏิบัติตัวให้ภรรยาเนี่ย

ตื่นก่อนนอนทีหลังภรรยาต้องปฏิบัติสามีก่อน
ค่ะยังทำกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ